คุณผู้ชมเรื่องนี้นี่มันดูจะไม่จบง่ายๆแล้วนะ

เรื่องของเส้นทางการเงินไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต
เพราะว่าเพจดังเขาก็มีการไปแฉว่าเอ๊ะอะไรนะแจ้ง
แจ้งรายได้น้อยนิดใช้ชีวิตร้อยล้านอะไรต่าง
แต่อันนี้ที่จะเล่าให้คุณผู้ชมฟังเนี่ย
เป็นทนายที่วันนี้ไป ดี เอส ไอ แล้วไปยื่นหนังสือนะ
บอกว่าอยากให้ตรวจสอบเส้นทางการเงินของทนายตั้มหน่อย
ทำไมใช้ชีวิตหรูหราเรื่องนี้เดี๋ยวให้ดูกันหน่อยนี่ค่ะ
ตอนที่ไปยื่นหนังสือนะคะ ยื่นให้กับทางกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดี เอส ไอ
คนที่ไปยื่นเนี่ยก็คือทนายอั๋นทนายภัทรพงศ์สุภกร
ไปยื่นหนังสือให้กับพันตำรวจตรีวรนันศรีล้ำ
ผู้อำนวยการกองบริหารคดีพิเศษ ดี เอส ไอ นะคะ
บอกว่าให้ตรวจสอบเส้นทางการเงินของทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดหน่อย
ทนายอันบอกแบบนี้ค่ะว่าที่ผมมายื่นหนังสือเนี่ย
เป็นเพราะว่าจากกรณีที่มันมีข่าวเรื่องของค่าแถลงข่าวสามแสนน่ะ
เป็นค่าอะไรนะค่าเสี่ยงถูกฟ้อง
อันนี้ในมุมมองในฐานะที่ผมก็อาชีพทนายเหมือนกัน
ทีนี้คิดว่าตรงนี้มันผิดมัญญาติทนายความนะ
เลยไปร้องให้สภาธนายความตรวจสอบมาก่อนหน้าแล้วนะ
ให้มีความชัดเจนว่าที่มารายได้ของทนายตั้ม
มา จากที่ไหน บ้าง เ พราะ ว่ามีข้อมูลจาก เว็บไซต์ ตาม ที่ปรากฏเป็ น ข่าว นะครับ
ที่ เป็นงบดุล กำไร ขาดทุนบริษัทสิทธาล อเฟิร์มเกี่ยวกับตัว ทนาย ตั้มเองเนี่ยนะครับแน่นอนที่สุด
จำกัด ย้อนหลัง สี่ ปีคือตอน นี้ค่ะ เรื่องงบดุลของ บริษัททนายตั้มนะครับเป็น ผู้ทรง อิทธิพล ทางด้าน
เรื่อง กำไร รายจ่าย ขาดทุน พวกนี้เนี่ยนะคะ ก็ มี แชร์ อยู่ในเพจต่างๆความ คิดต่อสังคมสถานะทางการเงิน ของนาย สิทธาเบี้ย บังเกิด หรือ ทนายตั้ม
อย่างปี หกหนึ่งเนี่ยขาดทุน สองหมื่น กว่า ปีหกสอง เนี่ยได้ กำไร ก็เป็นที่ทราบดีนะครับว่าตัวทนายตั้มเนี่ยพยายามจะ ทำตัว เป็น
ปีหกสาม ขาดทุน ล้านกว่า แล้ว ก็ปีหกสี่ เนี่ย กำไร สี่แสน กว่า แน่นอนที่สุดนะครับ ทางเจ้าหน้าที่จะต้อง ยอมรับข้อสร
ทีนี้ค่ะพอไปดูปุ๊บเนี่ย ทำไมการใช้ชีวิตกับการแจ้งงบดุล
การแจ้งกำไรเนี่ยมันสวนทางกันมันไม่สอดคล้องกันเท่าไหร่
หรือว่าจะมีรายได้พิเศษจากช่องทางอื่นหรือเปล่า
ทนายอันเนี่ยตั้งข้อสังเกตด้วยนะคะว่าตอนที่ทนายตั้มเนี่ย
ดูแลคดีของลุงพลเนี่ย ลุงพลเองก็ออกมายอมรับนะ
ว่าเคยว่าจ้างทนายตั้มให้ทำคดีความให้
หลักใหญ่ใจความก็คือว่าพฤติกรรมของนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มนะครับอาจเข้าข่ายการผิดมารยาทนะครับแล้วก็ประการที่สองก็คือว่าสถานะทางการเงิน
ของเขา มันไม่สมเหตุสมผลกับการใช้ชีวิตความเป็นอยู่ของตัวเขาเลย จึงนำมาสู่การตรวจสอบเพื่อนะครับให้หน่วยงานของรัฐ
ดำเนินการต่อไป เพื่อตอบข้อสงสัย
ข้อเคลือบแคลงสงสัยของพ่อแม่พี่น้องประชาชน
และท้ายที่สุดนำมาซึ่งการรักษาไว้ซึ่งมาตรฐานการยุติธรรม
นายสิทธามีที่มาของรายได้อยู่สามส่วน
หนึ่งก็คือทางบริษัทสองก็คือส่วนตัว
สามก็คือมูลนิธิที่เราดูได้เนี่ยนะครับ
ก็คือ จากเว็บไซต์ ดี บี ดี ก็คือกฎก็คือเอกสารมหาชน
นั่นก็คือกำไรขาดทุนผ่านบริษัทเท่านั้น

แล้วถ้าดูไม่ได้เนี่ยนะครับใครจะไปดูได้
ถ้าหน่วยงานของรัฐไม่ใช้อำนาจพิเศษ
หรือหน่วยงานของรัฐ โทษนะครับอันนี้พูดถามแทนชาวบ้านแล้วกัน
หน่วยงานของรัฐนะครับที่ถือกฎหมายอยู่ในมือ
หรือจะเพียงเพียงนะครับเครื่องมือในการให้มิจฉาชีพ
ไปหลอกโทรเป็นแก๊งคอร์เซ็นเตอร์เท่านั้นไหม
นี่แหละค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมเรื่องเงินหกล้านที่แฉ
คุณผู้ชมยังจำได้อยู่ใช่ไหมย้อนกลับมาเรื่องนี้นิดนึงค่ะ
ที่ถุงเงินของคุณชูวิทย์ใช่ไหม
มีการแฉออกมาบอกว่าเนี่ยสารวัตรสัวเอาเงินมาให้คุณชูวิทย์
แล้วตอนนี้นะคะทางตำรวจกองปราบที่รับผิดชอบคดีนี้
เขาบอกว่าทนายตั้มกับคุณชูวิทย์เองเนี่ยไปให้ปากคำเรียบร้อยแล้วนะอย่างทนาย
อย่างคุณชูวิทย์รู้สึกไปให้ปากคำแต่สามสิบเอ็ดมีนาที่ผ่านมา
ตอนนี้ถึงคิวของอดีตนายพลตำรวจปอปลาแล้วก็ศักดิ์พระรามสาม
ถามว่าเป็นใครล่ะก็เป็นคนที่โดนพาดพิงล่ะค่ะ
ว่าเป็นคนหิ้วถุงเงินไปให้กับคุณชูวิทย์ที่โรงแรม
เมื่อวานนี้ค่ะทั้งสองคนเนี่ยไปให้ปากคำกับทางพนักงานสอบสวนกองปราบ
แล้วนักข่าวก็พยายามถามแหละถามรองผู้บังคับการกองปราบ
บอกว่าท่านคะตอนนี้หลังจากสอบไปเท่ากับว่าสอบไปสี่คนแล้วนะ
ทนายตั้มคุณชูวิทย์รวมถึงคนที่โดนพาดพิงว่าฮิ้วถุงเงินใช่ไหม
ความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างคะท่านรองผู้บังคับการกองปราบปรามบอกว่า
รายละเอียดการสอบสวนมันไม่สามารถเปิดเผยได้ อื
แล้วเรื่องคำให้การเนี่ยที่คุณชูวิทย์ให้การเอาไว้ตั้งแต่ สามสิบเอ็ด มีนาคมเนี่ยนะ
ไม่ตรงกับที่เคยบอกกับนักข่าวว่าเป็นเงินของสารวัตรสัว
คือคุณชูวิทย์บอกเมื่อล่าสุดวันที่สามสิบเอ็ดว่าเงินนี้
ได้มาจากคนที่ทำธุรกิจอาบอบนวดเอามามอบให้

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหลังจากนี้คุณผู้ชมต้องรอดู
เพราะว่าแน่นอนอยู่แล้วฝั่งคุณชูวิทย์ก็จะต้องมีการออกมาพูด

ครับแล้วเมื่อกี้ที่ทนายอันหรือว่านายพัทรพงศ์พูดถึง
ดี บี ดี ก็คือเว็บไซต์ของกรมพัฒนาธุรกิจการค้า
ซึ่งคุณเอาชื่อบริษัทที่คุณอยากจะรู้ว่า
งบการเงินของแต่ละปีงบเนี่ยเป็นยังไง

ปีนี้ ขาดทุนเท่าไหร่กำไรเท่าไหร่ทุนเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะฮะ ค่ะ